ตามความคืบหน้ากันต่อที่เราเคยนำเสนอไปนะคะว่ามีนักศึกษาคนหนึ่งเนี่ยที่เขา
พยายามไปหางานทำเพื่อส่งตัวเองเล่าเรียนแล้วก็บอกว่าจะเลี้ยงคุณยาย
ที่ดูแลเขามาแต่ปรากฏว่าเคราะห์ร้ายนะคะ
ไปรับจ้างจุดพลุแล้วก็ทำให้พลุเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุระเบิดใส่เขา
หมอต้องตัดแขนซ้ายทิ้งแล้วก็ตัดขาทั้งสองข้าง
ตอนนี้น้องนางนอนอยู่ในไอซียูไม่รู้สึกตัวกว่าครึ่งเดือนแล้ว
ทีนี้มันมีข่าวออกมาค่ะจากนายจ้างที่บอกว่าเป็นญาติกับน้องยิ้ว
คนนี้แหละน้องยิ้วหรือว่านายจิรพงศ์ยินดีนะคะ
นักศึกษาปวสปีสองที่รับบาดเจ็บที่เล่าไป
คือนายจ้างออกมาบอกว่าเป็นญาติแล้วก็บอกว่าที่น้องเป็นแบบนี้เนี่ย
ไม่ใช่ว่ามาทำงานแต่น้องไปเล่นประทัดยักษ์
พอเรื่องเป็นแบบนี้ปุ๊บผู้หญิงคนนี้ค่ะ
นางวนิดาพุทธซ้อนกำนันตำบลวังด้ง
อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีที่มาเยี่ยมอาการบาดเจ็บน้องยิ้วเนี่ย
ทนไม่ได้เลยนะต้องออกมาให้สัมภาษณ์เสียงดังเลย
บอกว่าข่าวที่เผยแพร่ออกมา
ที่บอกว่าน้องยิ้วบาดเจ็บเพราะเล่นประทัดยักษ์
แล้วก็บอกว่าผู้ว่าจ้างนายนัทพงศ์เสี่ยงว่อง
หรือบูธวัยยี่สิบแปดปีเป็นญาติเนี่ย

ตำแหน่งกำนันตำบลวังด้งเป็นประกันเลยว่า
หนึ่งน้องยิ้วไม่ได้เล่นประทัดยักษ์
น้องถูกจ้างให้ไปจุดพลุ
เพื่อหาเงินเป็นทุนเรียนหนังสือ
และนายนัทพงศ์ที่เป็นนายจ้าง

น้องยิ้วกับพี่ในฐานะที่เป็นกำนันตำบลวังด้งแล้วก็
คลุกคลีอยู่กับครอบครัวของน้องยิ้วกับยายสุด

ที่จะบอกว่าแม้กระทั่งชาวบ้านทุกคนก็รู้ว่า
จ้างยิ้วไปจริง
ไม่ได้เป็นการว่าแล้วบูธกับยิ้วก็ไม่ได้เป็นพี่น้องกัน
อย่างที่เป็นข่าวเป็นนายจ้างกับลูกจ้าง
บูธจ้างยิ้วไปจุดพลุจริงๆ เนี่ย
นายนัทพงศ์หรือบูธที่ว่าเป็นนายจ้างเนี่ย

ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านรู้ดีว่าบ้านของในบูธเนี่ยเป็นโรงงานทำพลุ
แล้วก็จ้างน้องยิ้วไปให้จุดพลุแล้วมันก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น
ทีนี้แม่ของน้องยิ้วนางอรนุษยินดีค่ะก็บอกว่า
สารลูกชายมากที่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้
ก็เลยไม่สามารถที่จะรู้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงได้ว่าตกลงแล้วเนี่ยเรื่องราวเป็นยังไง
แต่เบื้องต้นตำรวจภูทรหนองปลือดำเนินคดีกับนายนัทพงศ์หรือว่านายบูธแล้วนะคะ
ข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนข้อหาครอบครองวัตถุระเบิดตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจพิสูจน์ดินระเบิดค่ะว่าเป็นชนิดไหน